อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชม

กางเกงไม่ได้ใส่ใส่แต่กางเกงในตัวเดียวค่ะ

ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะน่ากลัวมากเลย
นี่ค่ะมาถึงเห็นไหม
พอลงจากรถมาเสร็จแล้วก็
เขาใส่กางเกงในอยู่เอาหยิบผ้าขาวม้ามาพันรอบเอว
แล้วก็ไปหยิบขวานที่อยู่ตรงท้ายกระบะคุณผู้ชม
โอ้มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะเนี่ย
ที่เดินลงมาแบบนี้เห็นไหม

ที่มาก่อเหตุตรงหน้าร้านรับซื้อของเก่า

ทำไมอะอาฆาตอะไรเหรอมีเรื่องอะไร
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงชุมชนบ้านหนองบ่อ
ริมถนนอภัยบริรักษ์ค่ะที่พัทธลุงช่วงค่ำเมื่อวาน
เจ้าของร้านเนี่ยนะคุณป้าสุสวาสเนี่ย

แล้วก็ตะโกนถามมีใครอยู่ไหม
หลังจากนั้นได้ยินเสียงขวาน
ฟันไปที่กำแพงที่แผงประตูเหล็กอะ

แล้วผู้ชายคนนี้ขับรถออกไป

เดินข้ามถนนมามาฟันตรงประตูแผงประตูเหล็กซ้ำอีกทีนึง
ทีนี้ก็เลยต้องรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ

นี่เขาไปจอดรถฝั่งตรงข้ามนู้นแล้วนะเมื่อกี้
ตอนนี้ตัวผู้ก่อเหตุหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เจ้าของร้านของเก่าบอกว่าป้าไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะ
ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนด้วยป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาก่อเหตุแบบนี้
ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็

สินเสียหายแน่นอนแหละประตูเหล็กตรงหน้าร้าน

เอาคลิปกล้องวงจรปิดไปลงบันทึกประจำวัน
ไปแจ้งความที่สพเมืองพัทธลุงแล้วนะคะ